คุณผู้ชมครับมาเริ่มดูเหตุการณ์เมื่อช่วงสักประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมา ค่ะ
ธิบดีกรมการปกครองเขามีการนำกำลังเข้าไปตรวจสอบผับแห่งหนึ่งเป็นผับดังย่านปฐุมธานี
เพราะมีคนแจ้งให้คนอายุต่ำกว่าสิบแปดต่ำกว่ายี่สิบเข้าไปใช้บริการ
เป็นเด็กเยาวชนทั้งนั้นเลยและสายข่าวบอกว่าแหมตอนค่ำนะมียาเสพติดแอบไปเสพในห้องน้ำ
แต่พอดึกหน่อยเอามาเสพบนโต๊ะกันเลย สุดท้ายฉี่ม่วงไปหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนครับ โอ้โห
นี่คือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานฝ่าย

สิ่งผิดกฎหมายในตัวนะครับ ท่านใด ที่มีสิ่งผิดกฎหมายบอกเจ้าหน้าที่ก่อนเลยได้นะครับ จะได้ไม่มีปัญหาภายหลัง นี่
นี่บนโต๊ะมีทรงมีซองไหม

ก็เป็นภาพนาทีที่อธิบดีกรมการปกครองนำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษจู่โจมเข้าไปที่ผับแห่งนี้
เห็นไหมเมื่อกี้บนโต๊ะไปเจอซองใส่ยาเสพติดโต๊ะเกลือน
มีอะไรบ้างครับยาบ้ามีไอซ์มีเคตามีนแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า Happy Water
ดื่มเข้าไปแล้วจะมีความสุขว่างั้นเถอะเป็นผสมสารตั้งต้นของยาเสพติดเข้าไป
นำกำลังเข้ามาด้วยตัวเองนะแล้วก็ใช้ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองส่วนที่กำลังกัน
อยู่ถนนฮาทายราชแถวลำลูกกาปฐุมธานีนะฮะ
ปฏิบัติการที่เห็นก็ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากว่าอะไร
มีประชาชนในพื้นที่ร้องเรียนนะ
ร้องเรียนไปที่ศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทย
บอกว่าโอ้โหผับอันนี้เสียงดังเลย
เปิดเกินเวลาแล้วก็ให้เด็กเข้าไปใช้บริการด้วย
แล้วก็มีการขายยาเสพติดกันโจ่งครึ่มไปหมด
แล้วทีนี้กาดของผับเอง
ก็มีการพกอาวุธปืนอ้างว่าอิทธิพลคนในพื้นที่เขาดูแลกันอยู่
โอ้โห นะฮะโอ้โหสิ่งสำคัญคุณขวัญ
ค่ะ หา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เปิดถึงหกโมงเช้า เปิดถึงหกโมงเช้า
คือเขาเพิ่งมีข่าวมานะบอกว่ารัฐบาลเนี่ย
อาจจะมีการให้เปิดลักษณะสถานบันเทิงถึงตีสี่
นั่นคือเขายังแค่ตีสี่นะ เออแล้วให้สำหรับแค่นักท่องเที่ยวด้วย ยังไง
อันนี้หกโมง อันนี้คือจะนำร่องก่อนแบบนี้เลยเหรอคะ?
สว่างคาตาครับนะฮะแล้วเมื่อที่ผ่านผ่านมาเนี่ยนะ
ยังมีนักท่องเที่ยวเนี่ยออกมาจากผับนี้เมาเมาแล้วขับรถไปตกทางด่วนเสียชีวิตก็มี
โอ้โหมีข่าวยิงกันตายในร้านก็มีโอ้โหมันก็เป็นข่าวคือคมคนในพื้นที่เขาก็รู้จักนะฮะ
แล้วก็เขาก็แจ้งข่าวไปทีนี้เนี่ยการเข้าไปตรวจสอบไปเจอนักท่องเที่ยวทั้งหมด
ประมาณสามร้อยกว่าคนกำลังมั่วสุมดื่มกินกันเต้นตามจังหวะเพลงกันอย่างเมามัน
นะฮะแล้วก็มีการสูบบุหรี่ในร้านควันเนี่ยคุ้งไปหมดนะฮะพอเจ้าที่ไปอ้าว
เปิดประตูเปิดไฟแล้วปิดเพลงให้หมดหลายคนก็พยายามจะโยนทุกอย่างที่เป็นของผิด
กฎหมายออกจากตัวไงแล้วหาช่องทางหลบหนีแต่เขาปิดล้อมหมดแล้วหนีไม่ได้ครับ
หนีไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียวพอเปิดไฟปุ๊บนะเอาแยกเอา
กลุ่มพนักงานไปรวมตัวกันตรงแคชเชียร์ นักเที่ยวออกมามาตรวจสอบกันหน่อย
นะไปพบคนที่ไปเที่ยวอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีทั้งหมดเนี่ยห้าคน ไม่มีบัตรประจำตัว
ประชาชนยี่สิบเอ็ดคนแล้วก็เอานักท่องเที่ยวทั้งหมดไปตรวจปัสสาวะ
หาสารเสพติดเบื้องต้นตรวจสอบไปสองร้อยแปดสิบเอ็ดคน
ปัสสาวะสีม่วงไปหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ
เกือบครึ่งล่ะครับนะฮะทีนี้เนี่ยทางด้านของสายตรวจเขารายงานแบบนี้ว่า
จริงแล้วเนี่ยเขาส่งสายลับเข้าไปมีสายรายงานว่าหัวค่ำนิดนึงเนี่ย
อ่าเริ่มไปเสพในห้องน้ำแต่พอตกดึกวางบนโต๊ะเลยอืมอ่า
ยกแก้วทีแล้วก็ยาเสพติดทีแบบโจงครึ่มกันเลยนะฮะทีนี้เนี่ยไปพบยาเสพติดแบบใหม่
นะที่รวมกันกับยาเสพติดหลายๆประเภทไว้ในเม็ดเดียว และ
ไปดูจังหวะที่ทางด้านของผู้ตรวจการกรมการปกครองขึ้นเวทีพูดกับนักเที่ยวทั้งหมดหน่อยแล้วกัน
สายของเราเนี่ยที่เข้าก็เห็นว่า แรกๆก็จะเสพในห้องน้ำนะครับ
แต่พอดึกมากเข้าตีสามเนี่ยนะครับก็อาจจะเสพบนโต๊ะเลยก็มีนะครับบดยาบนโต๊ะเสพไปเลยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยเรายึดยาเสพติดได้หลายชนิดมาก
เอาชุดตรวจหลายชุดมามาหยอดหยอดหยอดหลายชนิดเนี่ย
ขึ้นหมดเลย ก็แสดงว่าในเม็ดเดียวเนี่ย
อันนี้มาสัมภาษณ์ตอนที่ตรวจสอบกันอยู่เนาะ สัมภาษณ์ข้างล่างก็โอ้โหผสมกันไป ค่ะ
กล่อมประสาทกระตุ้นประสาทอะไรเบ็ดเสร็จภายในเม็ดเดียวอะ
ตายตายตายมันมีแบบใหม่แล้ว
ภาพที่เห็นตอนแรกมีตำรวจขึ้นเวทีไปบอกให้เปิดไฟปิดเพลงใช่ไหม
อันนี้ก็มาสัมภาษณ์ด้านล่างเป็นท่านรณรงค์ทิพย์สิริ
ท่านผู้ตรวจการกรมการปกครองนะฮะก็มาให้สัมภาษณ์แบบนี้
ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าร้านนี้ผิดกฎหมายครับ
โดนแจ้งข้อหาเหมือนกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน
แล้วก็ข้อหาการพกอาวุธปืนในที่สาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
ส่วนทางด้านร้านเองพนักงานฝ่ายปกครองก็มีการจับกลุ่มตัวเจ้าของร้าน
คนดูแลและคนเกี่ยวข้องทั้งหมดดำเนินคดี
ร้านนี้โดนข้อหาอะไรบ้างคุณผู้ชมครับ
โดนข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งคอสชเปิดสถานบริการ
นับตั้งแต่มีคำสั่งปิดมาห้าปีเพราะเขาเคยโดนปิดมาแล้ว
เนื่องจากว่าผับนี้เคยตรวจสอบและเคยสั่งปิดมาห้าปี
และยังฝ่าฝืนการเปิดอยู่แล้วเพิ่งย้ายมาเปิดที่นี่
ถึงแม้จะย้ายที่แต่มันมีคำสั่งเดิมอยู่กับร้านชื่อเดิมนี่แหละนะฮะ
เพราะอะไรตอนนั้นมีคนยิงกันตายนะฮะมีคนใช้ปืนเนี่ย
กาดเองก็ใช้ปืนในร้านมันก็ไม่ถูกต้องเนี่ยฮะมาเปิดก่อนนะ
ยังมีคำสั่งปิดอยู่อันนี้โดนไป
แล้วก็ข้อหาการเปิดสถานบริการโดยที่ไม่ได้มีการขอใบอนุญาตจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับคนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีด้วย
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาที่ห้ามขายเพราะเปิดถึงหกโมงเช้าด้วย
และยุโยงส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนประพฤติตัวไม่เหมาะสม
โอ้ยแต่ละอย่างข้อหาเพียบแล้วเอาจริงนะ
เคยโดนอยู่ในระหว่างที่สั่งปิดอยู่แล้วตัวเองมาแอบลักลอบเปิด
ไม่แน่ใจว่าอันนี้สั่งถูกสั่งปิดอีกรอบแล้วจะลักลอบเปิดอีกไหม
อันนี้ตำรวจในพื้นที่ต้องช่วยแต่ที่สำคัญคือ
กรมการปกครองไปดิฉันน่ากลัวจริงเดี๋ยวพอช่วงบ่ายช่วงเย็น